ไปดูกันบ้างนะคะเรื่องของสถานบันเทิงนะคะ
แล้วก็ผับบาร์ต่างๆรวมไปถึงกิจการอาบอบนวด
ตอนนี้เตรียมพร้อมที่จะเปิดให้บริการได้แล้ว หนึ่ง กรกฎาคมนี้ค่ะ
แต่ว่าข้อแม้ที่สำคัญเลยคนที่จะไปใช้บริการนะคะ
ต้องลงทะเบียนในแอปพลิเคชันไทยชนะก่อนใช้บริการด้วยนะคะ

ที่ประชุมคณะกรรมการเฉพาะกิจผ่อนคลายมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า
เตรียมเสนอที่ประชุมสอบคอใหญ่ผ่อนคลายกิจการกิจกรรมเฟสห้า
ให้เปิดบริการได้วันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้
ไม่ว่าจะเป็นผับบาร์คาราโอเกะ
แต่มีเงื่อนไขเปิดได้ไม่เกินเที่ยงคืน
ผู้เข้าใช้บริการก็ต้องลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันไทยชนะ
ดให้พนักงานนั่งเต้นร้องเพลงกับลูกค้าที่โต๊ะ
รวมถึงต้องติดกล้องวงจรปิดในทุกจุด
เพื่อเก็บภาพไว้ไม่น้อยกว่าหนึ่งเดือน

กำหนดเวลาเข้าใช้บริการตามช่วงอายุ
ขณะที่กิจการอาบอบนวดให้เว้นระยะห่างหนึ่งเมตร

โดยผู้ใช้บริการต้องลงทะเบียนเข้าออกสถานที่
พร้อมทั้งให้ติดตั้งกล้องวงจรปิดในพื้นที่ส่วนรวม
เพื่อความสะดวกในการติดตามโรค
นอกจากนี้ยังเห็นชอบร่างมาตรการผ่อนปลน
ให้คนต่างชาติที่ยอมรับกับมาตรการกักตัวในประเทศ

คือกลุ่มที่สามารถดำเนินการได้ทันที
กลุ่มที่เริ่มหนึ่งกรกฎาคมหรือเมื่อมีความพร้อม

ที่จะเริ่มหนึ่งสิงหาคมนี้
ขณะที่ที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติ
เห็นชอบแผนยกระดับรับมือการคลายล็อก

เช่นผู้ให้บริการทางการแพทย์

พนักงานในโรงงานผลิตอาหาร

ซึ่งได้สุ่มตรวจไปแล้ววันที่ สิบแปด พฤษภาคม
ถึง ยี่สิบสอง มิถุนายนเกือบ เก้าหมื่น ราย
พบมีเชื้อหนึ่งรายเป็นผู้ป่วยเก่า
ส่วนอีก แปดพัน รายยังอยู่ระหว่างรอผล
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน